เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเรื่องค่าไฟขึ้นราคาก็ไปแล้วใช่ไหม
แต่เรื่องค่าน้ำที่กำลังจะจ่อปรับขึ้นราคาอีก

เดี๋ยวมาฟังกันหน่อยนะว่ามุมประชาชนมองว่ายังไง
แล้วฝั่งหน่วยงานเองการประปานครหลวงจะว่ายังไงบ้าง
และต้องบอกว่าค่าน้ำจะขึ้น
เพราะผลพวงจากค่าไฟที่มันขึ้นมา
ใช่ค่ะเพราะว่าค่าไฟถือเป็นต้นทุนในการผลิตไงคุณ
นี่ค่ะค่าน้ำปลาปลาเนี่ยจ่อขอปรับขึ้นราคา
หลังจากที่ไม่ได้มีการปรับราคามาโอ้โหเป็นสิบปีแล้วอะ
ซึ่งเรื่องนี้ต้นทุนการผลิตมันเพิ่มสูงขึ้นตามราคาต้นทุนไฟฟ้า
เราไปคุยกับทางผู้ว่าการการประปานครหลวง
คือนายมานิดปานเอมนะคะ

ทางการประปานครหลวงเนี่ยนะได้รับผลกระทบจากต้นทุนหลังการผลิตน้ำประปามันเพิ่มขึ้น
ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเอาอย่างอะไรบ้าง

อย่างแรกเลยภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
รัฐบาลเรียกเก็บที่ราชพัสดุ
ทางการประปานครหลวงก็ต้องเสีย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปีนะ

เห็นไหมว่าตรงนี้มันคือส่วนที่เพิ่มขึ้นมา
สองก็คือค่าน้ำดิบต้องจ่ายให้กับกรมชลประทานวันละสามล้านบาท
แล้วค่าไฟมันก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณยี่สิบ
ก็คิดประมาณต่อเดือนนะยี่สิบล้านบาทต่อเดือน

แล้วยังมีค่าธรรมเนียมการวางท่อเป็นร้อยล้านบาทต่อปี
นี่แหละค่ะด้วยปัจจัยทั้งหมดที่พูดมา
มันเลยทำให้ต้นทุนของการผลิตน้ำปลาปลามันเพิ่มสูงขึ้น
ดังนั้นก็แบกรับต่อไม่ไหวแล้ว
เตรียมจะพิจารณาปรับขึ้นค่าน้ำปลาปลาต่อไปด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่า ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา
การประปานครหลวงเนี่ยไม่เคยเพิ่มค่าน้ำ

แล้วนักข่าวของเราค่ะก็เลยถามไปยังชาวบ้านที่ภูเก็ตก่อน
ไปคุยกับแม่ค้าที่ขายอาหารตามสั่งคุณป้าสุพัตรา
ป้าบอกนะบอกเรื่องค่าน้ำเนี่ย
บอกว่าถ้าเกิดว่าเพิ่มเนี่ยมันเป็นการเพิ่มภาระให้กับชาวบ้าน
ค่าไฟก็มาเพิ่มแล้วถ้าเกิดมาเพิ่มค่าน้ำอีก

นี่ไม่ใช่แค่คุณสุพัตราคนเดียวนะ
ไปคุยกับทางเจ๊หมีแม่ค้าส้มตำ
เจ๊หมีบอกแบบนี้บอกว่าเรื่องค่าไฟเนี่ย
เดือนที่ผ่านมามันปรับขึ้นขึ้นเยอะต้องจ่ายแพงแหละ
ส่วนค่าน้ำตอนนี้ที่หมู่บ้านเอง

คือเขาเปิดช่วงตีหนึ่งกับหกโมง

อันนี้เป็นชาวบ้านที่เขาได้รับผลกระทบจากการใช้น้ำ
เขาก็บอกว่าไม่เห็นด้วยถ้าเกิดว่าจะปรับราคา
จริงถ้าเกิดจะปรับเนี่ยต้องเปิดให้ใช้น้ำได้ตลอดเวลาไหม

ที่เขาใช้น้ำปลาปลาในพื้นที่อำเภอเมือง

บอกว่ามันเป็นการซ้ำเติมประชาชน
อย่างคุณป้าบัวบานที่อยู่ในพื้นที่ที่นครราชศรีมานะ
แอร์มากขึ้นค่าไฟก็เพิ่มขึ้นพอน้ำปลาปลามาเพิ่มอีกโอ้โห
ไม่ไหวจริงเอาลองฟังดูหน่อยค่ะ โอ้ยลำบากเลยแหละค่าไฟก็ขึ้นแล้ว
จะให้ขึ้นค่าน้ำอีก ค่าแรงก็น้อย อืม อืม เราจะลด การใช้จ่ายค่าไฟค่าน้ำไหม
อย่างนี้ถ้าเกิดมันขึ้นมาเยอะขนาด อยากให้ลด ลงให้ด้วย เพราะลำบากมากเลยทุกวันนี้
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะรองผู้ว่าการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ย
ก็มีการชี้แจงด้วยนะบอกว่าตอนนี้กำลังศึกษาโครงสร้างค่าน้ำใหม่อยู่
กับต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะก็จะใช้เวลาสองเดือนในการศึกษาโครงสร้างค่าน้ำใหม่เสร็จนะ
อันนี้สำหรับการประปาส่วนภูมิภาคเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นมาประมาณสิบกว่าปี
แต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจไม่ใช่เดือนนี้เดือนหน้าค่ะ
เพราะว่าอันนี้ต้องรอเข้าที่ประชุมก่อนก็คือต้องรอเอาง่ายรอรัฐบาลชุดใหม่
ใช่นะฮะแต่มันก็จ่อไว้แบบนี้เพราะค่าไฟมันแพงนะฮะ